ส่วนความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

ล่าสุดยืนยันแล้วนะครับว่ามีสามหน่วยงาน
ซึ่งเป็นองค์กรฟุตบอลระดับโลกนะ
จะเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยครับ

ทางฟุตบอลเดินทางมาถึงประเทศไทย

ในเวลาบ่ายสองโมงวันนี้นะครับ

ก่อนการจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล

พร้อมด้วยฝ่ายกฎหมายและฝ่ายจัดการเลือกตั้ง

และกระบวนการในการจัดการเลือกตั้งของสมาคม

ที่เกี่ยวข้องไปแล้วครั้งหนึ่งครับ

ที่ยื่นอุทธรณ์คำสั่งถูกตัดสิทธิ

ไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อขอความเป็นธรรม

มีการมอบหมายให้คณะกรรมการนะครับ

ธรรมเป็นประธานพิจารณาครับ
ก็เชิญทั้งสองฝ่ายเข้าไปชี้แจง

ผลการนะครับร้องทุกข์ต่างๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นจะเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้หรือเปล่า
สำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
โดยจะเริ่มลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบเอกสารตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้า
จากนั้นจะเริ่มประชุมตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามครับ